น่าสงสารอะ ก็ต้องรับกรรมของตัวเองด้วยนะ ครับ ใช่แต่ก็นะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ
เกิดขึ้นแถวเพชรเกษมช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีผู้ชายสองคนเขาถือปืนไปด้วยนะ
เขาก็เข้าไปในตรงนี้มีกลุ่มชาวบ้านเขาก็นั่งอยู่
อยู่ดีก็เดินไปถามหาคนชื่อบอยเห็นบอยไหมรู้จักบอยไหม
เขาก็บอกไม่เห็นไม่รู้จักก็ไปล่าเขามาทำร้ายร่างกาย
เขาไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเน่อะไรด้วยนะ
โดนไปสองคนชื่อว่านายพงศกรกับนายเสกสรร
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่โดนทำร้ายด้วย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยที่เราไปสัมภาษณ์มานะคะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ลากเขาออกมาจากกลุ่ม
แล้วก็เตะแล้วก็ต่อยแล้วก็เขามีปืนด้วยนะ
วัยรุ่นสองคนนี้ผู้ชายสองคนนี้มีปืนขู่เขาด้วยอะ

เขาก็ไม่กล้าเพราะเห็นว่ามีปืนเนี่ยค่ะ

อยู่ดีก็ถือปืนเดินไปหาชาวบ้านที่เขานั่งกันอยู่เนี่ย
แล้วก็ลากเขามาทำร้ายร่างกายเนี่ย
คนชื่อบอยบอยอยู่ไหมเห็นบอยไหมก็ งงสิถูกทำร้ายไปด้วยเนี่ย ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ เออ ครับ

ก็ไปเจอกับชาวบ้านที่เขาก็จับกลุ่มคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เราไปคุยกับนายพงศกรหลวงทิพย์คนนี้ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
เขาบอกว่ากลางดึกวันอาทิตย์มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
อยู่ดีก็มาจอดถือปืนเดินมาเลยนะ

พงศกรก็บอกอะไม่รู้ไม่รู้จัก
แค่นั้นผู้ชายสองคนนี้มารุมทำร้ายมาเตะมาต่อยเอาขวดเบียร์ฟาดหัว
เขาบอกคือเขาตกใจไม่ทันได้ป้องกันตัวอยู่ดีก็ลากเข้าไปทำร้ายเนี่ยค่ะ
พอทำร้ายเขาเสร็จทำร้ายพงศกรเสร็จเนี่ยนะ
ไปทำร้ายนายเสกสรรกิจเจริญต่อซึ่งเป็นเพื่อนกัน
คือเสกสรรบอกว่าตอนพงศกรถูกทำร้ายครับ
เสกสรรเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกจะช่วยก็ไม่กล้าจะหนีก็ไม่ได้

ดูไปยืนดูมาถูกทำร้ายไปด้วยเนี่ยสองคนนี้
ไปฟังเสียงนายพงศกรผู้เสียหายดูก่อนค่ะ
คนที่พูดไม่ได้ต่อยแต่อีกคนหลังก็ต่อยครับ
มาถึงใส่เลยครับแบบแบบมันเร็วมากเลยครับ
ตอนนั้นก็เขาจะชักปืนนะครับชักปืนที่เอวนะครับสองคน
จอดรถเสร็จแล้วก็ชักปืนนะครับแบบชักปืนขึ้นมาอย่างนี้

ไม่มีครับไม่ไม่ได้ปัดป้องเลยครับไม่ได้ทันระวังตัวเลยครับ

ทีนี้เขาก็เดินไปเขาก็เดินตรงนู้นผมก็ก้มอยู่ครับก้มอยู่
แล้วเขาก็มาใส่อีกครับใส่ประมาณสามสี่ครั้ง
แล้วถึงจะเอาขวดเบียร์มาตีผมครับ

คนที่ขี่มาข้างหน้ารู้จักครับแต่คนหลังไม่ไม่รู้จักครับ

เนี่ยพงศกรบอกงงไหมล่ะนั่งอยู่เฉยก็โดนเนี่ย
เสกสรรก็อยู่ด้วยกันนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะ
เขาบอกว่าก็เห็นเหมือนกันแหละมีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาจอดถือปืนมาถามหาบอย
เนี่ยพอพงศกรถูกรุมทำร้ายเสกสรรบอกตกใจ อืม
ยืนอยู่ไม่กล้าเข้าไปห้ามจะหนีก็ไม่กล้าหนี
เพราะก็เพื่อนกันเห็นเพื่อนถูกรุมทำร้ายอยู่ก็ยืนงงอยู่ตรงนั้น
คาดว่าพอทำร้ายพงศกรเสร็จก็คงจะไปไม่ไปไง
ลากเสกสรรไปทำร้ายด้วยอีกคนนึง โอ้โห
ก็ถามหาชื่อบอยเหมือนกันแล้วอยู่ดีก็ทำร้ายเขาอะ
โดนเตะโดนต่อยเขาบอกโอ้โหตอบโต้ไม่ได้เพราะมีปืนด้วยไง

เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าก่อนถูกทำร้ายเนี่ย
คือคนที่ก่อเหตุเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาอยู่สักแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ก็เขาเองก็ไม่ได้ไปแซวไม่ได้ตะโกนด่าอะไร
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเนี่ยแล้วก็มาโดนรุมทำร้ายแบบนี้
ส่วนบอยนายเสกสรรบอกว่าจริงแล้วบอยก็เป็นเพื่อนนะคะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเคยนั่งดื่มนั่งสังสรรค์กัน
แต่บอยเองไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังไม่เคยบอกว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
ตอนที่สองคนนี้มาถามก็บอกแค่ว่าไม่เห็น
บอยไม่อยู่เนี่ยก็โดนไป ครับ
คือเขาขี่รถมามาจอดปุ๊บแล้วก็ลงมาทำทำร้ายพี่พิฤทธิ์
เสร็จแล้วก็เดินเดินเข้าไปหาผม
เพราะผมยืนยืนอยู่ข้างในใต้ใต้เพลิงเดินเข้าไปหาแล้วก็เรียกผมออกมา
จังหวะที่เดินออกมาเขาเดินสวนเข้าไปเอาปืนตบหน้าผม
แล้วก็กระชากคอเสื้อมามากระทืบครับ
กลางถนนเนี่ย ตอนนั้นเขาพูดอะไรไหม
เขาก็ถามหาคนชื่อชื่อบอยครับ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาหลายวันแล้วไม่เห็นมาหลายวันแล้ว
คุณชิงครับ เพราะว่าผมเห็นเห็นจังหวะที่เขาบรรจุลูก
มีบรรจุลูกด้วย ตอนที่เห็นเขาบรรจุลูกนี่คิดว่าเขาจะยิงไหมครับ
ก็คิดว่าเขาจะยิงนะครับเขาก็คงยิงแน่
สองคนนี้เขาเป็นแบบเหมือนผู้มีอิทธิพลไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่ได้รู้ประวัติอะไรของเขาเลยไม่รู้จักกันด้วย
ทำไมเราลองลองลองคิดหน่อยว่าเออทำไมเขาถึงต้องมาทำร้ายเราขนาดนี้
แล้วก็คือจะต้องเอาปืนมาข่มขู่ด้วย ไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะเป็นเพราะว่าเคยเห็นเห็นนั่งนั่งกับ เพื่อนที่ชื่อบอยหรือเปล่า
เพราะเคยเห็นเพราะ เรามาเห็นกันบ่อยเพราะบอยเขาเข้ามาตอนเกาะช่วงก่อนเขามานั่งกินบ่อยไง
เนี่ยค่ะก็พอหลังเกิดเหตุทั้งพงศกรทั้งเสกสรรเขาก็ไปแจ้งความนะคะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สนหนองแขม
ก็ให้ตำรวจนำตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเรียกตัวทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ให้ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมก็เดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์ว่าบาดเจ็บขนาดไหนอะไรยังไงนะคะ
บอยก็ไม่รู้อยู่ไหนเลย นี่ขนาดบอกว่าไม่เห็นบอยนะ ใช่
ถ้าบอกอย่างอื่นถ้าบอกว่าเห็นบอยไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนี้เนาะ หรืออาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ ครับ